มีผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่งอารวาสค่ะ

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปชาร์จตัวได้นะคะนอกจากความคลุ้มคลั่ง
สภาพห้องที่ขีดเขียนตามฝาเต็มไปหมดแล้วภายในห้องมีจราเข้แปดตัว
จริงค่ะ
มีรถมารับมีรถมารับ อะได้ไม่มีปัญหา อะไม่ไม่ใส่เสื้อผ้าไม่เป็นไรนี่ไงปิดแล้วนี่
อ่ามา
ถ้านับครบแสนแล้วเดี๋ยวไปด้วยกันไปนวะก็ไป

ให้ตังค์มาแล้ว ไม่จะไม่ยุ่งในส่วนตัวของคุณ
รอใส่เสื้อผ้า ตังขอเท่าไหร่ไว้นะ
อะโอเคงั้นจบตังค์ได้แล้ว
ผมจะเอาไปทำอะไรผมมีหน้าที่ไปส่งคุณที่นวะ
ก็เฮียประสานให้ผมมารับ ไม่ใช่มารับว่าคุณจะไปไหนไง
อะก็นี่ไงก็เดี๋ยวไปนะว่าเขาไม่ได้คุณออกจากห้อง
ไม่ผมไม่รู้จักคุณต้องพาผมไปดู
เฮียเขาให้ตังค์มาแล้วเนี่ยเจ้าของห้องอะ
ไม่ฟังไม่ฟังแล้ว ไปเลย ไม่ฟังแล้ว ไม่ผิด ผมผิดอะไร ไม่ผมผิดอะไร คุณทำผิดผมก่อน เดี๋ยวถ้าพระผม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

คือมีอะไรเละเทะเต็มไปหมดอะขีดเขียนฝาผนังเขียนตัวเบลอเบล่าเลย ก็ เขาเขียนไว้เยอะนะ
แต่สุดท้ายที่มันน่าช็อกกว่าสภาพห้องอะค่ะ คือเจอจระเข้ค่ะ ทำไมฮะ เฮ้ย เป็นเม่นนะ
นี่นี่นี่เม่นฮะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะเป็นลูกจราเข้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็โอ้โหทุลักทุเลค่ะ

โอ้โห อาจจะมีภาพบรรยากาศเพิ่มเติมไหมคะ

อืมนี่ค่ะคือภายในห้องนี้มีจราเข้ที่เป็นลูกจราเข้เนี่ยนะคะแปดตัว
แต่ว่าตัวผู้ชายคนนี้ที่คลุ้มคลั่งอยู่ในห้องเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม

ดูสิคะเลี้ยงเอาไว้ตรงระเบียงห้องค่ะ
แต่จราเข้เนี่ยคือปล่อยให้แบบอิสระอยู่ภายในห้องนะไม่ได้มีกรงขังไม่ได้มีอะไรนะคะ

นี่ค่ะแล้วก็ไปเจอ คล้ายคล้ายกับบ้องกัญชาค่ะ

แล้วก็ไปเจอเสื้อผ้าที่โอ้โหเละกระจายเต็มห้องไปหมดนะคะ
มีร่องรอยเหมือนกับเผาอะไรสักอย่าง
ฝาผนังห้องประตูห้องเต็มไปด้วยข้อความ
เขียนด้วยลายมือสีดำตัวใหญ่มากนะคะ

เช่นคำว่าซ้ำเติม

หนีไป ทำไหม เรารัก เราถึง

ซาตาจะจะแปลว่าอะไรดีคะจะซาตานก็ไม่ซาตานซาตาอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะก็บางคำก็ไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไรอ่านแล้วก็งงนะคะ

เจ้าของหอพักบอกว่าผู้ชายคนนี้มาอยู่ได้สักเดือนนึงแล้วนะคะ

ไม่รู้ที่มาที่ไปไม่รู้ว่าทำงานอะไร วันนี้เนี่ยเรื่องมันเริ่มมาจากที่ว่า ลูกบ้านแจ้งว่าผู้ชายคนนี้โยนสิ่งของออกมานอกห้อง

แล้วก็เหมือนกับทำลายข้าวของ

ลักษณะคล้ายคนเมาเขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เขาก็เลยแจ้งคนดูแลหอพัก
ตำรวจสพปากคลองรังสิตก็เลยไปตรวจสอบ

เดี๋ยวไปดูภาพความวุ่นวายในการตรวจค้นเพิ่มเติมนะคะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวของมีการยัดของผมทำไงอะ ไม่ถ้าเขาจะแยกแยกได้แล้วได้อะไรนะ ไม่ผิดไม่ค้นตัวผมได้ไง เกินไปแล้ว ลุมผมคนเดียวหัวเดียว

เดี๋ยวแป๊บนึง เร็ว อย่ายัด อย่ายัด
พี่เข้าไปกับผมไม่ต้องปล่อย บัตรประชาชนอยู่นะเอาใจบ้านมาด้วยใจบ้านมาด้วย เร็ว เอาเป่ายางสีแดงด้วยจะไปจระเข้ไหน เสียง ไปเราเราเข้าไปก่อนไปเอาแค่นี้ไป หาก่อนโทรหาคุณแอมมารับด้วยโทรหาคุณแอม
ฟังสิพาเรากลับ อืมกระเป๋าใบนี้ไม่มีอะไรจะเอาไปทำไม อ่านี่กระเป๋าเราของคอ

มีมีมีมีอะไรอยู่ข้างใน

คุณผู้ชมคะก็คือผู้ชายคนนี้

ซึ่งตัวเองก็พูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ
ทั้งตำรวจทั้งอาสากู้ภัยป่อเต็กตึงมาช่วยกันเนี่ย
เป็นชั่วโมงนะเป็นชั่วโมง
สุดท้ายเนี่ยผู้ชายคนนี้ขอเงินเจ้าหน้าที่หมื่นนึงอีกต่างหากขอตังค์

เดี๋ยวให้เป็นแสนอะไรเลยแต่ให้ออกมา
อะไรอะคะ สุดท้ายก็เนี่ยค่ะนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ ครับ
แต่พอไปถึงโรงพักเจ้าหน้าที่บอกว่ายังสอบปากคำอะไรไม่ได้เลย
เพราะไปโวยวายต่ออยู่บนโรงพัก
จะตรวจหาสารเสพติดยังตรวจไม่ได้
ส่วนจราเข้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาใส่กรง
แล้วเอาไปไว้ที่โรงพัก
มันเป็นของกลาง ตัวมันยังไม่ใหญ่มาก
นี่ค่ะก็เลยสรุปแล้วเดี๋ยวรอข้อมูลเพิ่มเติม
ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยอะไรยังไงกันแน่ครับ
ที่สำคัญคือในห้องพักเนี่ยไปเจอบ้องกัญชาด้วย

มีตู้ปลาอยู่ที่ระเบียงใช่ไหม
อาจจะเอามาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กหรือเปล่าจราเข้

นี่เห็นไหม หลายตัวมากอยู่ในห้องนะคะ โอ้โห แต่

คือถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ข้างห้อง
หรือว่าร่วมอาคารกับผู้ชายที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ย
เราก็เลยย้อนไปที่หอพักที่เกิดเหตุอีกรอบนึงนะฮะ
เพื่อนบ้านบางคนเนี่ยพอรู้ข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะ
ตกใจครับที่คุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
อย่างผู้หญิงท่านนี้อาศัยอยู่ในหอพักแห่งนี้
เธอบอกว่าผู้ชายที่เลี้ยงจราเข้อยู่ในห้องเนี่ย

แล้วก็เคยลงมาซื้อข้าวซื้อขนมที่มินิมาตรนะครับ
เห็นท่าทางก็ปกติดีนะเวลาเจอแต่ลักษณะแบบนี้เขาบอกเขาไม่เคยเจอ
แต่ก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเลี้ยงจราเข้
เมื่อวันก่อนชายคนนี้เริ่มมีอาการแปลกนะฮะ
คือเดินลงมาข้างล่างหอพัก
แล้วถือไม้ขนาดเท่าด้ำไม้กวาด
เดินไปเดินมาทำแบบนี้อยู่สองวันได้
บางทีก็เอาไม้ที่มีลักษณะคล้ายบ้องกัญชาเนี่ย
โยนข้ามฝั่งตึกก็มี
บางทีก็ตะโกนพูดคนเดียว
จับใจความได้ก็ลักษณะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะฮะ
ก็มีล่าสุดเมื่อคืนก็อลวาดเสียงดัง
จนคนที่อยู่ห้องข้างล่างเขาบอกโอ้โหไม่ไหวเขากลัวมาก
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบ
เขาโวยวายอะไรของเขาเอาเงินอะไรเจ็ดพันแปดพันอะไรของเขาอะ
ไม่รู้เงินจากที่ไหนเขาพูด
แล้วไม่เขาพูดเขาพูดคนเดียวเขาแหกปากพูดอยู่คนเดียว
พูดเพ้ออยู่ตั้งนานเมื่อเช้าตำรวจมากว่าจะเปิด
ไม่ได้เปิดเข้าไปได้ง่ายนะต้องถีบประตูเข้าไป
ถีบประตูเข้าไปถึงจะนั่นได้แล้วเขาก็แบบแก้ผ้าหมดเลยอะ มันน่ากลัว
วันแรกเขาเปิดมาเขาเปิดรายวัน
แล้วก็คือผิดสังเกตว่าเหมือนเขาเอาอะไรมาเลี้ยง
มันมีเหมือนขี้แบบทั่วห้องเลยอะจ้ะตอนที่ขึ้นไปทำความสะอาดห้องรายวัน
แล้วเขาก็แบบทำตัวเหมือนกับคนทั่วไปเขาแบบ
เขาไม่ได้สังเกตหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะเราเป็นคนดูแลอยู่
มันก็ยังแบบแปลกไม่เหมือนคนอื่นเขา
เราได้เห็นจราเข้ไหมได้เข้าไปดู ก็
ก็คือเห็นอยู่จ้ะแต่ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่แต่ก็ประมาณสิบกว่าตัวสิบเอ็ดตัว
ได้เห็นแล้วตกใจแล้วมีอยู่มีคน
ก็ตอนแรกก็ตกใจอยู่แล้วเขาจับใส่แบบเหมือนกับที่เลี้ยงหนู
อ่านะฮะแต่ว่าเราตรวจสอบกับตำรวจแล้วนะครับ

จราเข้ที่ผู้ชายคนนี้เลี้ยงในห้องเนี่ยมีแปดตัวนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยแปดตัวนะก็ตอนนี้ตำรวจก็ไปดูแลแล้วนะครับ
เพื่อนบ้านที่อยู่ร่วมหอพักบอกว่าก็สบายใจขึ้นนะครับ
ที่ตำรวจมาควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปแล้ว
ล่าสุดผู้ชายคนนี้ถูกแจ้งข้อหาเบื้องต้นก็คือครอบครองสัตว์ป่า
โดยไม่มีใบอนุญาตนะฮะส่วนเรื่องเหตุอลวาดต่างเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องรอกันอีกทีหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดของคดีนะครับ

โอ้โหถ้ามันโตขึ้นเรื่อยจะทำยังไง
นั่นน่ะสิ ใช่ไหมแม่